เรื่องของการไปหาของป่าในช่วงฝนตกแบบนี้แหละคุณนะ
หลายคนเข้าป่าแล้วไปหาของป่ากัน
แล้วมันเกิดเหตุการณ์ว่าทางญาติของคุณลุงคนหนึ่งออกมาแจ้ง
บอกว่าคุณลุงหายเข้าป่าไปหลายชั่วโมงแล้ว

ทำให้เจ้าหน้าที่ต้องมีปฏิบัติการในการค้นหา
และสุดท้ายไปเจอคุณลุงจริงอาการเป็นแบบนี้นะครับ
อย่ามุงนะอย่ามุงนะ เฮ้ยแกชักแกชักเย็น ใครเป็นแค่ ใจเย็นใจเย็น โอ้ยตัดมันตัดได้เยอะ เอาตอนนี้ไม่มีใครให้ผมเป็นใหญ่ก่อน ใครอยู่ช่วยตรงนี้ก็อยู่ ใครหาทางไปก็หาดีกว่า ถ้าอยู่นี้
คนหนึ่งเออ ตัดเลยตัดเลยอย่าไปเกี่ยว ตัดเลยตัดเลยพี่ ตัดเลยพี่ยุทธระวังระวังระวังแขนนะตัดเลยตัดทิ้งเลย ไม่มีกันไกลเหรอไม่มีมีกันไกล โอ้โหเนี่ยแหละฮะ

ถอดพระเอาไปสวมให้กับคุณลุงเลย
แล้วก็บอกว่าอย่ารุมอย่าอะไรอย่างนี้นะฮะ
เพราะว่าคนที่เป็นเจ้าหน้าที่เข้าไปพบเนี่ย
บอกว่าอาการของคุณลุงเนี่ยนะคุณนะ

คือจริงถ้าคนเป็นลมจะต้องไม่มีเรี่ยวไม่มีแรงใช่ไหม
แต่คุณลุงคนนี้ยังเหมือนมือยังเกร็งยังมีแรงอยู่
แล้วตาจ้องเขมงไปมามีอาการตัวสั่นบ่นอะไรงึมงำงึมงำเลย
เจ้าหน้าที่เชื่อสุดใจเลยบอกว่า
คุณลุงน่าจะไปเจออะไรในป่า
เหมือนเจอวิญญาณหรือเจอเจ้าป่าเจ้าเขา
ทำให้เขาหลงและเกิดอาการแบบนี้นะครับ
คุณลุงที่ว่านี้คือนายสายันจันมานะฮะ
อยู่หมู่หนึ่งตำบลท่าคล้ออำเภอแก้งคอยอำเภอแก่งคอยจังหวัดสระบุรี
เข้าไปหาของป่าบนเขาล่อนหายตัวไปนานห้าชั่วโมง
ญาติญาติก็แจ้งเจ้าหน้าที่เจ้าหน้าที่ก็เข้ามาตามหาเนี่ยแหละครับ
นี่คุณคือจ่าสิบเอกอนุสรพระโป๊ะหัวหน้าฝ่ายงานป้องกัน
บรรเทาสาภัยอบตท่าคล้อซึ่งเป็นหนึ่งในผู้ค้นหานะ
พี่เขาเชื่อจริงคุณบอกว่าคุณลุงสายันเนี่ย
น่าจะเข้าป่าแล้วไปทำอะไรเนี่ย ไม่ดีกับเจ้าป่าเจ้าเขาแน่ๆ นะครับ ค่ะ อ๋อ
ดังนั้นนะตอนที่ไปช่วยเห็นอาการไม่ดีแล้ว
เอาพระคล้องแล้วก็ต้องทำน้ำมนต์ทำเท่าที่จะทำได้
คือมีน้ำอยู่แล้วล่ะนะครับก็เอาพระนะคุณ
พระที่เป็นสร้อยคอเนี่ยจุ่มในน้ำเหมือนเสกเป็นน้ำมนต์เนี่ยครับ
แล้วก็ทำน้ำมนต์สวดคาถาชินบัญชร
แล้วก็ประพรมน้ำมนต์ที่ร่างของคุณลุงสายัน
หลังจากนั้นนะคุณก็พาตัวของคุณลุงสายันออกจากป่าได้นะครับ
แล้วก็พี่เขาบอกไว้แบบนี้คุณบอกว่าโอ้โหเหมือนแบบ
ชีพจรปิดไปสองจุดนะคุณเหมือนตามความเชื่อนะปิดไปสองจุดแล้ว
ถ้าถูกปิดไป เจ็ดจุดเก้า จุดเนี่ย ลุงสายันเนี่ยตายแน่ ดีที่มาช่วยทันนะครับ
เนี่ยล่าสุดเมื่อช่วงเช้าที่ผ่านมานะครับผู้สื่อข่าวก็ลงพื้นที่ที่หมู่
หนึ่งในตำบลท่าคล้ออำเภอแก่งคอยอีกครั้งนะครับ
ก็ไปพบกับนายจำนงสุขสวัสดิ์อายุ เจ็ดสิบสอง ปี ซึ่งเป็นน้าเขยของนายสายันคนที่หายไป
น้าเขยก็เล่าให้ฟังถึงเรื่องของภูเขาลูกนี้
บอกว่าเขาลูกนี้เดิมชื่อว่าเขาหัวล่อนมีพื้นที่ติดกับเขาใหญ่
ที่ผ่านมามีคนเข้าไปในป่าแล้วก็หลงป่ากันบ่อยครั้งคุณ
เคยมีคนไปเสียชีวิตอยู่บนป่า ชาวบ้านเชื่อกันว่าเป็นเมืองลับแล
ก่อนหน้านี้ก็มีคนเข้าไปแล้วก็หลงหาทางไม่ออก
เขาบอกว่าเนื่องจากไปแสดงอาการลบหลู่พูดจาหยาบคายต่อเจ้าป่าเจ้าเขา
ส่วนกรณีหลานเขยของผมเนี่ย ผมก็เชื่อว่า อืม ไม่น่านะ
ไม่น่าจะไปลบหลู่เจ้าป่าเจ้าเขาเพราะจริงหลานเขยเป็นคนเรียบร้อย
พูดจาสุภาพไม่เคยกระทำความรุนแรงกับใครนอบน้อมช่วยเหลือชาวบ้านตลอด
ก็คิดไม่ออกเหมือนกันว่าเขาไปทำอะไรกับเจ้าป่าเจ้าเขาหรือเปล่านะครับ คนนี้ไม่ไม่มีอะไรนะไม่เคยมีความรุนแรงตามหมู่บ้านนี้คนนี้ นอบน้อมคือ
ยังไงก็ตามฮะชาวบ้านที่อยู่กับป่ากับเขา

ทีนี้ก็ได้มีการเตรียมเครื่องเส้นไหว้
หัวหมูไก่ดิบไก่สุกหอมกระเทียม
จะนำไปแก้บนขอขมาเจ้าป่าเจ้าเขานะครับ
ให้คนในชุมชน ไม่หลงป่าไม่อะไรแบบนี้อีก
ส่วนนายสายันผู้ที่หลงป่า
ขอให้มีอาการหายป่วยอาการดีวันดีคืนนะครับ
ส่วนอาการของนายสายันจันมาตอนนี้

แต่หมอยังไม่อนุญาตให้พูดคุย
แล้วก็ยังไม่อนุญาตให้เข้าเยี่ยมนะครับ
ซึ่งก็ยังอยู่ยังอยู่ในความดูแลของคุณหมออย่างใกล้ชิดส่วนนี้

พร้อมกับทางชาวบ้านนะครับ